ท่านผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นด้วยการไปดูภารกิจของ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะนะคือบอกว่า
ภารกิจเนี่ยเป็นภารกิจที่โอ้โหต้องบอกว่าเข้มข้นนะฮะ
วันนี้จะไปตรวจสถานการณ์น้ำที่นนทบุรีแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็การสร้างแนวคันกั้นน้ำต่างเดี๋ยวน้ำจะมาใช่ไหมฮะ
แต่ก็ต้องเปลี่ยนแผนค่ะ โอ้โหคือบางจุดก็ไปได้อืม
คือบางจุดก็ต้องเข้าไปไม่ได้นะฮะค่ะคือนนทบุรีเนี่ย
ต้องยอมรับว่าเป็นพื้นที่การเมืองเข้มข้นพื้นที่หนึ่ง
ในฝากฝั่งของกลุ่มรัศดรที่เขาไม่เอาพลเอกประยุทธ์ ค่ะ
ไปดูจุดตรงที่ขบวนรถของพลเอกประยุทธ์มาถึงจะไปขึ้นเรือที่ท่าน้ำนนนะฮะ

นี่ฮะถึงขั้นถีบหน้ารถเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
แต่รถของพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปแล้วนะฮะ
อันนี้เป็นขบวนที่มีอีกหลายหลายคันคือถือป้ายประท้วง
ตะโกนขับไล่นี่คนนี้โอ้โหถีบเข้าไปเลย
คือบางส่วนเนี่ยเอาน้ำปลาร้าไปปลาก็มีนะฮะ
ถุงใส่น้ำอะเนอะแล้วก็ปลาใส่รถนะคะ โอ้โหนี่ฮะ
นี่ไปวนว่อนเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
สุดท้ายก็ต้องออกไปนะฮะตรงนี้คือบริเวณท่าเรือท่าน้ำนนนะครับ
คือกลุ่มราศดรนนทบุรีเนี่ยมารอตะโกนขับไล่พลเอกประยุทธ์นะฮะ
ช่วงสักบ่ายสองครึ่งวันนี้ครับ ค่ะ
ณะของพลเอกประยุทธ์เนี่ยตั้งใจว่าจะมาลงเรือที่ท่าน้ำนน
เพื่อจะไปตรวจสถานการณ์น้ำของแม่น้ำเจ้าพระยานี่ฮะต้องไปเลยครับท่านผู้ชมครับ
ลงไม่ได้จริงฮะ ลงจากรถไม่ได้จริงนะครับนี่
ถุงน้ำปลาร้าที่ปลาใส่เข้าไปในขบวนรถของพลเอกประยุทธ์นะครับทุกผู้ชมครับ
แต่รถที่พลเอกประยุทธ์คันที่พลเอกประยุทธ์นั่งเนี่ยที่บิ๊กตู่นั่งเนี่ยคือไปก่อนหน้านี้ละ
เพราะว่ามีการรายงานไปว่าโหท่าทางจะลงไม่ได้ท่าน
ขบวนรถของพลเอกประยุทธ์คันที่พลเอกประยุทธ์นั่งเนี่ยเขาไปก่อนแล้ว
คันอื่นที่พยายามจะตามไปเนี่ยก็เลยเจอกับกลุ่มมวลชนเข้าไปนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจก็ต้องเข้ามาพยายามเจรจากลายเกลี่ยนะฮะ
ขอความร่วมมือในการเปิดพื้นที่นะ คือบรรยากาศก็เป็นลักษณะ
ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ นายชินวัฒน์จันกระจ่างแกนนำคนรุ่นใหม่
นนทบุรีแล้วก็มวลชนกลุ่มรัศดรที่มารอพลเอกประยุทธ์ตรงนี้เนี่ย
บอกว่าต้องการที่จะมาขับไล่พลเอกประยุทธ์นะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์ไม่เคยลงพื้นที่มารับฟังปัญหาอะไรเลยนะ
แต่วันนี้สุดท้ายพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้ลงมาจากรถนี่นะฮะ อยากมาต้อนรับอยากมาเห็นหน้าแต่ไม่เห็นหน้าเลย ทำไมทำไมไม่
ไม่ไม่มาหาประชาชนน่ะ
ทำไมไม่ไปฟังเสียงประชาชนแล้วประชาชนก็เดือดร้อนน่ะ ป้า
ออกมาเนี่ยไม่สู้เพื่อใคร สู้เพื่อทุกคนลูกหลานทุกคน
สู้เพื่อเจ้าหน้าที่ให้มีกินดีอยู่ดี ไม่ต้องมาลำบาก
สู้เพื่อให้ชีวิตมันดีกว่านี้หน่อย ทุกวันนี้มันลำบากมากเลย

นายกค่ะ ทำไม

ฟังเสียงประชาชนเลยคะ แล้วก็ทำไมอุตส่าห์มีแผนกำหนดการจะมาแล้ว ก็ยกเลิก เพียงเพราะว่าเห็น
นี่ฮะคือประชาชนตรงนี้ท่าน้ำนนท์ก็ยืนยันว่ามารอต้อนรับนะคุณเข็มมาสอน
บอกเสียดายที่บิ๊กตู่ไม่ลงมาจากรถเนี่ย
ไม่งั้นจะได้ถามปัญหาต่างความเดือดร้อนต่าง
จะได้ร้องเรียนโดยตรงกับท่านนายก
ก็ต้องไปก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้น
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ นายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ ไปตรวจสถานการณ์น้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็พื้นที่นนทบุรีหลายจุดด้วยกันนะฮะ
นี่เป็นภาพที่ลงเรือไปนะครับ อย่างตรงเนี้ย ออกจากศาลาท่าเรือเทศบาลนครปากเกร็ด
เป็นเรือตรวจการนะครับไปติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็การก่อสร้างกำแพงป้องกันน้ำท่วม
นะว่าจะรอบครอบรัดกลุ่มขนาดไหนอะไรยังไงสำหรับพื้นที่นนทบุรีนะครับ
คือส่วนหนึ่งเนี่ยเขามารอประท้วงขับไล่ต่อต้านอะไรก็ว่าไป
แต่ก็ต้องยอมรับว่าอีกมุมหนึ่งก็มีประชาชนที่เขารอให้กำลังใจก็มี

เสียงตะโกนลุงตู่สู้นี่ก็มีนะฮะ

มีจุดหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์ไปตรวจเยี่ยมชุมชนตลาดขวัญนะฮะ
นำสิ่งของต่างไปมอบให้กับชาวบ้านในชุมชนด้วยนะครับ
นี่เป็นชุมชนอยู่นอกแนวคันกั้นน้ำ

เดือดร้อนเรื่องของน้ำอยู่ทุกปีนะฮะ
มีประมาณหกสิบหลังคาเรือนนะฮะก็ได้สอบ
ก็ฝากขอโทษไปยังประชาชนชาวนน
ทบุรีทุกคนด้วยนะบอกว่าวันนี้ตั้งใจจะมา

จุดเนี่ยมันก็ลงไม่ได้จริง
นะเพราะว่าไม่อยากให้มีกรณีปัญหาเกิดขึ้น
ขอโทษเลยบางจุดที่เราไม่ได้ไปเนี่ยนะก็ไปดูแล้วกันว่ามันมีเหตุมันเพราะอะไรจริงๆอยากไปเยี่ยมทุกที่อะ แต่เราก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาแค่นั้นเองนะก็ขอโทษด้วยแล้วกันฝากผู้ว่าขอโทษนะประชาชนนะ อ่า ค่ะ

นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่จังหวัดชายภูมิ